เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อย
ก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่
เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับ พอลุกปั๊บชีเริ่มมาอ่อย
ขอสะพานกันน่าละห้อยแต่ในใจจ้องจะมาซอยเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้าน
งั้นต้องระวัง งั้นต้องระวัง เตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่าน
ใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ
เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ชีสถาน
ถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้ากลับไป
เจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อาย
อย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
ถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนัก
ระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลัก
ก่อนแฟนจะหายก็ต้องอารมณ์รัวและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหัก
พวกดาวยัวยัวแฟนชาวบ้านอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หน้า
เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อย มาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อย
ก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อย เจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่
เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับ พอลุกปั๊บชีเริ่มมาอ่อย
ถอดเสื้อผ้ากันหน้าละห้อยแต่ในใจจ้องจะมาซอย
เอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้าน
งั้นต้องระวัง งั้นต้องระวัง เตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่าน
ใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ
เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ชี้สถาน
ถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้ากลับไป
เจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อาย
อย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
ถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนัก
ระเวทระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลัก
ก่อนแฟนจะหายก็ต้องล้อมรั้วและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหัก
พวกดาวยัวยัวแฟนชาวบ้านอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้นะ
เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ชี้สถาน
ถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้ากลับไป
เจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อาย
อย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ชี้สถาน
ถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้ากลับไป
เจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อาย
อย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้
โอ้โหเพลงนี้